ครับ อันนี้ก็ต้องอธิบายก่อนว่า

มันไม่ได้คิดว่าเราได้คะแนนหรือเราเสียคะแนนเลยนะ

นโยบายที่มันถูกต้องคืออะไรนะครับ
จุดยืนเรื่องกัญชาผมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
จุดยืนก็คือว่ากัญชาเพื่อการแพทย์
และแม้แต่กระทั่งเป็นกัญชาสันทนาการ

พูดตั้งแต่ตอนอนาคตใหม่ยังไงพูดในสภายังไง

ตอนพูดเรื่องอนาคตใหม่กัญชาตอนนั้นยังติดล็อกเป็นศูนย์อยู่

ถ้าเกิดตอนนี้เป็นกัญชาเสรี

หรือเป็นเสรีแบบสุดโต่งหรือเป็นเสรีแบบสุญญากาศ
ปลดล็อกจากยาเสพติดก่อนพรบยังทำไม่เสร็จ

จุดยืนผมมันอยู่ที่ตรงนั้นเดิม

ผมก็ยังต้องการให้มันมีกัญชาในการแพทย์ได้

แต่ตอนนี้จากศูนย์ภายใน สี่ ปีเนี่ย

มันเกินเป็นหมื่นกว่าล้านทั่ว ประเทศไทยไป

มันก็เกินจุดเลยจุดยืนผมไป

แล้วก็คนมันทำให้รู้สึกว่า
โทษของกัญชามันมากกว่าประโยชน์ของกัญชาแล้ว

แต่การบริหารจัดการในอดีตที่ผ่านมา

ผมรู้สึกแล้วล่ะว่าโทษมันจะมากกว่าประโยชน์

ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในสภาเนี่ยผมคิดว่าถ้า

ถ้าสภาเนี่ยผมคิดว่าทุกพักเห็นกันนะ
ว่าอยู่กันที่ห้าสิบที่กัญชาการแพทย์

มีควบคุมการบริหารจัดการ

คุณเอาออกจากยาเสพติดเมื่อไหร่เนี่ย

คนที่จะจับก็คือเป็นอธิบดีกรมแพทย์แผนไทย

คราวนี้สภาพบังคับของคนที่ทำถูกกฎหมาย

เพราะฉะนั้นใครที่สนับสนุนกัญชาแล้วอยากจะให้มีกัญชาสันทนาการเกิดขึ้น
ขอมาอย่างถูกกฎหมายที่เกิดขึ้นคุณจะได้รับการควบคุมจากคนที่เป็นกัญชาใต้ดินด้วยซ้ำไป
แล้วคุณต้องเข้าใจนะว่ากัญชาการแพทย์ไปจนกัญชาสาธารณการเนี่ย
เขาใช้เวลากันขนาดไหนแคนาดาแปดปีนะครับ
จากที่เป็นกัญชาการแพทย์แล้วก่อนจะเป็นสันทนาการ
ตัวผมเนี่ยผมเป็นผู้ป่วยลมชักเคยใช้กัญชาเพื่อการแพทย์มาก่อน
ผมรู้ว่าผมจะต้องใช้มากใช้น้อยขนาดไหนผมสามารถที่ควบคุมตัวเองได้
ในขณะที่คุณแม่ผมไม่เคยพอเหยาะเข้าไปปุ๊บก็ไม่รู้
ลูกสาวผมในอนาคตก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้
เพราะฉะนั้นสุราเสรีก็ไม่มีจริงกัญชาเสรีก็ไม่มีจริง
สิ่งทุกอย่างมันต้องมีการควบคุมและค่อยทำ
เพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าจุดยืนผมก็อยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ไม่เคยเปลี่ยน
แต่ตอนนั้นมันเป็นศูนย์ผมก็ต้องพูดให้มันมาให้มันก้าวหน้าไปข้างหน้า
คราวนี้มันเลยป้ายไปถึงร้อยกว่าผมก็ต้องดึงมันกลับมาที่จุดยืนของผม
แล้วก็จุดยืนของพรรคเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าวและวิเคราะห์ผล
จากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป